ต่อกันเลยแล้วกันนะคะอีกสักงานหนึ่งนะคะกับงานนี้เลยค่ะ
บวงสวงเปิดฤดูการใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ก่อนไปบวงสวง งานใหญ่เลย
มานี่ก่อนค่ะบรรยากาศงานทำบุญ
ถูกต้องแล้วของพี่เชอรี่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะตามของพี่แจ๊คไป ใช่
คือเขาเลิกงามยามดี ยี่สิบเอ็ด กันยายนคุณผู้ชมค่ะ
มีการทำบวงสวงเชิญเทพเทวดา
แล้วก็เอาเลิกเอาชัยก่อนที่จะมีการเปิดฤดูการใหม่ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ
ภาพที่เห็นเนี่ยก็คือมีทีมงานสาวน้อยนะมาร่วมบุญกันยกใหญ่เลยพี่แจ๊ค
อิ่มบุญอิ่มใจกันเพียบเลยค่ะ
ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานหลาย
คนได้มาร่วมงานไหว้ครูแล้วก็พิธีศักดิ์สิทธิ์แบบนี้

ได้บุญก็แล้วอยากจะเห็งกันบ้างอยากจะปังกันด้วยใช่ไหมคุณผู้ชม
ทุกท่านที่ดูอยู่นะคะเดี๋ยวพาไปส่องกันหน่อย
นี่เลขในขันน้ำมนต์วันนี้
ซ้อนุษย์แล้วก็แม่หน่อยแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะ
อยู่หน้าขันน้ำมนต์คุณผู้ชมนะเขาก็บอกกันว่านี่เห็นเป็นเลข
ดหกเก้า เออ เนี่ย ดิฉันมองไม่ออก แปดอยู่ข้างล่างนี่ไง แต่เราเห็น น่ะ

นอกจากนี้นะนอกจากเลขในขันน้ำมนต์นะคุณผู้ชมนะ
เห็นเขาบอกว่ามีเลขปลายประทัดมาฝากด้วย
แล้วค่ะแล้วก็มีเลขทูบมาด้วย อีกนิดหน่อยนะคะก็คือเลขห้าสี่เจ็ดนั่นเอง นะ ค่ะ ค่ะ เรียกว่าเป็นงานบุญครบสูตรเลยนะคะ ใช่ค่ะ